ไตข้างซ้ายที่ถูก
เข้าใจว่าหายหรือถูกตัดไปนั้น

เพียงแต่ว่าการทำหน้าที่ของไต
ทำหน้าที่น้อยมากนะครับ หน้าที่ที่จะทำได้ก็คือด้านขวาเพียงข้างเดียว
เป็นความผิดพลาดของการสื่อสารจากผู้รักษา
ผู้รักษาเพียงแต่แจ้งว่าท่านมีไตที่ทำหน้าที่ข้างเดียวนะครับ
พูดคำว่ามีไตทำหน้าที่ข้างเดียว
ก็เกิดการสื่อสารว่าไตอีกข้างหาย
พอไตอีกข้างหายก็มีความเข้าใจว่าไตนั้นถูกตัด
ก็เลยออกไปในสื่อต่างๆว่าไตนี้ถูกตัดจะเอาไปไหน
เกิดการซื้อขายไตหรือเปล่า
อันที่จริงมันต้องแจ้งเราก่อนว่าให้ความเป็นธรรมกับเราว่า
ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องไตนะหรือว่าเรื่องทวารใหม่นะเรื่องอะไร
อันนี้กลับกลายเป็นว่าโกหกเราแล้วบังคับเราบอกว่าอย่าเอาใครมาด้วย
มาร่วมด้วยให้มาแต่ผู้ป่วยกับแม่เท่านั้นสิ่งที่คล่องใจที่สุดก็คือนั่นแหละค่ะ
ว่าไตเรายังอยู่อยู่แต่แต่ก็เหมือนกับว่าเหมือนเหมือนภาพเอ็กซาเรย์ค่ะ
แผ่นแผ่นฟิล์มเอ็กซาเรย์ภาพเอ็กซาเรย์ที่เราดูนะเหมือนกับว่ามันทึบหมดแล้ว
ถ้าถ้ามันอยู่อยู่แล้วทำไมมันถึงทึบแบบนั้นเราก็เลยครับข้องใจ
เราอยากขอความเป็นกลางคือเราจะไปตรวจที่โรงพยาบาลอื่น
ขอความเป็นธรรมที่สุดค่ะจะไปขอตรวจที่โรงพยาบาลอื่นโรงพยาบาลอื่น
แต่ไม่ขอแจ้งว่าเป็นโรงพยาบาลไหน เพื่อความเป็นกลางให้มากที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทางผู้บริหารของโรงพยาบาลบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ว่าขอแถลงข่าวเป็นวันนี้เมื่อวานก็เลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการนะคะ
เราจะคุยกันเบื้องต้นจริงแล้วเราอยากจะคุยกับทางโรงพยาบาลก่อนนะคะ
เพราะเมื่อวานตลอดทั้งรายการเราฟังทางฝั่งของคุณศรีนวพรทางฝั่งเดียวนะคะ
ก็เลยอยากจะคุยกับทางโรงพยาบาลตั้งแต่ต้นรายการของวันนี้
แต่ว่าทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกว่าว่างประมาณทุ่มครึ่ง
ไม่เป็นไรแต่นัดกันไว้แล้วเรียบร้อยท่านรับปากนะคะ
เราจะคุยกับคุณตุ๊กตาอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้เปิดรายการวันนี้นะคะ

สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ย

คือที่ถามว่าบรรยากาศเป็นยังไงเพราะว่าดูจากการรายงานข่าวเพราะว่านักข่าวไทยรัฐทีวีไปด้วยเนี่ยนะคะ
ก็ดูบรรยากาศมันอึมครึมนะ
อ่า ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะตกลงว่าที่คุณตุ๊กตาบอกเราไว้ว่าทางโรงพยาบาลให้รถมารับตั้งแต่แปดโมง
แล้วก็จะมีการพูดคุยกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ตกลงได้ใช้เวลาคุยกันนานแค่ไหนคะ
ก็ราวประมาณเกือบชั่วโมงได้นะคะ
กว่าจะเสร็จกว่าจะคุยกันเสร็จนะคะ ค่ะ
คุยโดยมีใครอยู่บ้างคะ
ก็มีผอโรงพยาบาล
แล้วก็มี หน่วยงานของทางโรงพยาบาล
แล้วก็ จะมีท่าน สาธารณสุขด้วยค่ะที่เข้ามา

ประเด็นเรื่องไตแล้วก็ เรื่องเรื่องเรื่องมดลูกกับรังไข่
แล้วก็ปรึกษาหารือเรื่องย้ายทวารใหม่เนี่ยค่ะ
ย้ายทางเดินทวารที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ

สรุปทีละข้อเลยก็ได้ค่ะว่าทุกอย่างจบลงยังไงบ้างคะเริ่มจากไตก่อนค่ะ
จากไปนี้ ผอท่านขอให้เซ็น อนุญาตให้ ทางผู้ป่วยเนี้ยเปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวใช่ไหมคะ

แล้วทีนี้ก็ท่านก็เอามาให้ดูอะค่ะเราก็ดูอยู่พอดูพอดูเสร็จ
เราเราเราดูเรายังไม่ได้เซ็นเลยนะคะท่านท่านรีบมากเพราะว่า
ผู้สื่อข่าวมารอตั้งนานแล้วค่ะแล้วเราก็สอบถามแพทย์
ผู้ที่ว่าเอ็กซาเรย์อยู่ว่าตัวนี้มันคืออะไรคะ
อันนี้มันคืออะไรจุดตรงนี้มันคืออะไรแล้วทีนี้ท่านผออ่า
รีบมากท่านผอก็เลยรีบไปแถลงข่าวก่อนแล้วก็บอกว่า
ทางทางผู้ป่วยไม่ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลการรักษา
แต่จริงเรายินยอมนะคะแต่เราขอเวลาศึกษาดูก่อนว่า
ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ที่มันหายหรือว่ามันยังอยู่
เพราะว่าท่านบอกว่ามันฝ่ออ่าเราก็เลยถามว่าตรงไหนมันฝ่อ
ข้างไหนมันฝ่อค่ะแต่ว่าข้างขวามันเห็นขาวชัดเจน อืม
แล้วก็มีเส้นสีขาวชัดชัดนั่นก็คือการอ่า
เหมือนกับเราฉีดสีเข้าไปเพื่อเอ็กซาเรย์ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วแล้วอีกด้านหนึ่งคือด้านฝั่งท้ายฝั่งซ้าย
มันทึบเป็นสีดำหมดเลย อ่า แล้วเราก็เลยสงสัยว่าถ้ามันเหลืออยู่มัน
ฝ่อตามที่ทางโรงพยาบาลบอกจริงจริงมันก็เหลือมันก็คงจะฝ่อลงไป
อาจจะเหลือเท่านิ้วนิ้วหัวนิ้วก้อยนิ้วก้อยอย่างนี้ค่ะ
เล็กเราก็สามารถเห็นได้เป็นจุดสีขาวอยู่
แต่นี่คือมันทึบหมดเลยค่ะคือมันมองไม่เห็นคือมันมองไม่เห็นอะไรเลย
เราก็มัวข้องใจเราก็ถาม เราก็ถามทางแพทย์ที่ว่าเขาเอ็กซเรย์อยู่
แต่แต่พอท่านก็เหมือนกับน่าจะรีบอะค่ะน่าจะเกรงใจผู้สื่อข่าวมากกว่า
ท่านก็ให้เกียรติผู้สื่อข่าวค่ะท่านก็เลยรีบไปแถลงข่าวก่อน
โดยโดยท่านก็บอกว่าทางเราไม่ยินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูล
แต่จริงเรายอมนะคะเรายอมแต่ขอศึกษาก่อน
ขอเวลาอีกนิดได้ไหมกำลังกำลังดูอยู่ว่ามันฝ่อหรือว่ามันหาย
หรือว่ามันไปไหนหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะอยากขอ
คุณตุ๊กตาสรุปว่าการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ยังไม่ได้มีการเซ็นยินยอมจากคุณตุ๊กตาแม้ว่าใจน่ะจะยินยอมให้แถลง
ถูกไหมคะ อ่า เพียงแต่ว่าช่วงเวลาเท่านั้นแหละ ค่ะ ใช่
ที่มันมันมันกระชั้นจนยังไม่ทันได้ตัวเอง
หมายถึงว่าตัวคุณตุ๊กตายังไม่ได้ทันเคลียร์ ค่ะยังไม่ได้ดูให้ให้หมดค่ะ
ยังไม่ได้เคลียร์เลยว่ามันมันมีไหมหรือว่าไม่มีตามตามที่ว่าอ่า
เราค่ะก็เลยยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้เซ็นเอกสาร
แต่ว่าก็เอาล่ะสุดท้ายแล้วก็มีการแถลงข่าวออกมา
เรียนถามแบบนี้ค่ะว่าในระหว่างที่ก่อนจะเกิดการแถลงข่าวนะคะ
ในระหว่างที่มีการอธิบายฟิล์มเอ็กซเรย์ไตเนี่ยนะคะ
คนที่มาอธิบายให้คุณตุ๊กตาฟังเนี่ยใช่คุณหมอ
คนที่บอกคุณตุ๊กตาว่า ว่าเหลือไตข้างเดียวไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคนนี้ที่มาอธิบายเป็นแพทย์ผู้หญิงค่ะ
ประจำห้องเอ็กซาเรย์ค่ะ อ่า แล้วคุณตุ๊กตาได้ถามผอหรือว่าถาม
ท่านอื่นอื่นของทางโรงพยาบาลไหมคะว่าแล้วคุณหมอท่านนั้นที่บอกคุณตุ๊กตาเนี่ย
เกิดความเข้าใจผิดได้ยังไงไปเข้าใจผิดในขั้นตอนไหนคะ
เอาเห็นทางโรงพยาบาลบอกว่าสื่อความหมายผิดค่ะ
สื่อภาษาผิด อ่า เหมือนกับว่าบอกบอกเราท่านท่านหมอคนใหม่
ท่านบอกว่าลูกไตลูกเหลืออยู่ข้างเดียวแล้วนะ
หนูต้องระมัดระวังตัวนะอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะ
อ่าความเข้าใจของเราใช่ไหมคะคำว่า อ่าไตเหลืออยู่ข้างเดียว
เราก็ตกใจแล้วในความที่ว่าเราเป็นชาวบ้านธรรมดา
ค่ะ แค่นี้เราเราก็คิดมากแล้วเราก็คิดได้ไปต่างนานา
การสื่อความหมายของเราการคำพูดของคนบางบางทีบางคำ
มันก็ฆ่าชีวิตคนได้มันก็เปลี่ยนชีวิตคนได้เนี่ยแหละค่ะ
เราถึงเราถึงคิดว่าคุณหมอเขาพูดยังไงกันแน่
เราก็คิดไปต่างนานาว่ามันหายเหรอแต่เราไม่เคยบอกนะคะว่า
คุณหมอคนแรกเขาตัดไปขายเราไม่เคยพูดนะคะคำนี้ อ่า
เราเราคิดเราบอกแค่ว่าไตมันหายไปหนึ่งข้าง
เราก็เลยสงสัยว่ามันหายไปไหนเพราะอะไร เนี่ยค่ะ คุณตุ๊กตาคะดิฉัน
เรียนขอย้อนกลับไปแบบนี้นะว่าตอนที่ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
ที่คุณตุ๊กตากำลังจะเล่าเนี่ยคุณหมอคนที่บอกคุณตุ๊กตาว่า
ไตเหลือข้างเดียวคือคุณหมอคนใหม่เป็นโรงพยาบาลเดิมนะคะ
แต่เป็นคุณหมอคนใหม่หลังจากที่คุณตุ๊กตาตัดสินใจเปลี่ยนหมอใหม่
จากหมอคนเดิมซึ่งเป็นผู้ผ่าตัดซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องนั้นกัน
คำถามคือหมอที่เป็นหมอใหม่ที่มาบอกว่าไตเหลือข้างเดียว
เป็นคุณหมอด้านไหนคุณตุ๊กตาทราบไหมคะ เป็นคุณหมอด้านศัลยกรรมลำไส้ค่ะ
ก็เป็นหมอ ผ่าตัด ที่ที่ นัดจะเอาทวารใหม่ลงนั่นแหละค่ะ อ่า
ก็เป็นคุณหมออ่ายังไงคะ นั่นนะคะที่ท่านแจ้ง
เพราะว่าท่านจะเป็นคน อ่า สั่งให้เรานี่ไปตรวจสี
ไปฉีดสีแล้วก็ไปสวนแป้งค่ะก็เลยคำคำตอบมันก็เลยออกมาวันนั้น
ท่านแจ้งในวันที่สิบหก ค่ะ ว่าไตเราเหลือข้างเดียว ค่ะ
แต่ท่านแต่ท่านไม่ได้พูดนะคะว่า ไตหนูทำงานข้างเดียว
ท่านบอกว่าไตหนูเหลือข้างเดียวหนูต้องระมัดระวังหน่อยนะลูก
ต่อไปใช้ชีวิตต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดอุบัติเหตุ
ต้องดูแลตัวเองดีดี ท่าน พูดอย่างนี้ค่ะ คุณ หมอคุณหมอคุณหมอท่านนี้เนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าไตคุณตุ๊กตาเหลือข้างเดียวได้ได้บอกรายละเอียดไหมว่า
ผมดูจากฟิล์มเอ็กซาเรย์แล้วผมดูประวัติการรักษาแล้ว
ผมดูประวัติการผ่าตัดแล้วคือท่านได้อ้างอิงอะไร
ก่อนที่จะพูดประโยคว่าไตคุณตุ๊กตาเหลือข้างเดียวไหมคะ
เขาก็บอกว่าดูดูจากไอ้ในคอมพิวเตอร์ค่ะมันจะเป็นมันจะเป็นอ่า
ที่เขาเอ็กซาเรย์แล้วเขาจะส่งมาทางคอมพิวเตอร์ให้คุณหมอดู
คุณหมอก็ดูในคอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะแล้วคุณหมอก็ดูดูดูต่อหน้า
ดิฉันนี่แหละค่ะแล้วก็คุณหมอก็ดูดูคุณหมอก็มาพูด
หันมาพูดคุณหมอก็อ่า คุณหมอก็หันมาพูดว่าเออ
ตอนนี้อ่าหนูเหลือไตข้างหนึ่งแล้วนะลูก อ่า แล้วต่อไปหนูก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนะอย่าให้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะคุณตุ๊กตาตอนที่คุณหมอท่านนี้บอกคุณตุ๊กตาคือฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยคือดูอยู่พร้อมกับคุณตุ๊กตาเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูก็นั่งดูอยู่ในนั้นด้วยค่ะท่านท่านก็เปิดดูอะค่ะ
ลักษณะมันเหมือนกับวันนี้ที่คุณตุ๊กตาได้ดูไหมคะ ฟิล์มนะคะ อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นไม่ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเยอะมากค่ะตอนนั้นเพราะว่าดูเพราะว่าถ่ายถ่ายตอนนั้นถ่ายประมาณ๖๗ท่าได้ค่ะคือเขาส่งมาหมดรวมกันหมดเลยค่ะคือเราแยกไม่ออกเลยตอนนั้นว่าตรงนี้เป็นตรงไหนตรงนี้เป็นตรงไหนคือท่านดูดูแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปอะค่ะ
เราไม่ สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันคือตรงไหนบ้าง ค่ะ อ่าทีนี้อันนี้คือเรื่องไตนะคุณตุ๊กตามีอะไรจะเพิ่มเรื่อง ไตไหมคะเพราะเดี๋ยวเรามีอีกสองหัว ค่ะ
พ่อ อ่าก็เรื่องไตนี้คือขออนุญาตทางผอท่านแล้วว่า มันไม่กระจ่างขออนุญาตไปตรวจที่โรง พยาบาลอื่น ค่ะและเราก็ข้องใจเหมือนกัน อืม อืม ค่ะ
เราก็เลยขออนุญาตทางโรงพยาบาลว่าขออนุญาตไปตรวจที่อื่นนะคะ อย่างนี้ค่ะคุณตุ๊กคุณตุ๊กตาไม่มีประวัติเป็นโรคไตหรือมีอาการที่ไตมาก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมคะที่บอกว่าตรวจสุขภาพสม่ำเสมอนะคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีการเป็น สอแววว่าเป็น โรคไตเลยค่ะตัวเหลืองก็ไม่เป็นตาเหลืองก็ไม่เป็นค่ะ อ่า อืม อะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะจะจะมีคำถามถามทาง
ผอโรงพยาบาลด้วยนะคะที่เรานัดไว้ต่อมาเรื่องที่สองก็คือเรื่องของมดลูกกับรังไข่วันนี้ทางผอโรงพยาบาลชี้แจงว่ายังไงบ้างคะ อ่าเขาก็บอกว่าอ่ามันเป็น ที่ว่าที่ว่าตัดออกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นภาวะของ การแพร่แพร่กระจายเหมือนกับว่ามัน มันยังไงอะคะมันมันลามกันนะคะมันลามมันเป็นมัน

แล้วว่างั้น ซึ่งรวมถึงรังไข่ด้วยถูกไหมคะ ใช่ค่ะทางโรงพยาบาลแจ้งอย่างนั้น ตก
ตกลงคำอธิบายของการผ่าตัดในวันนี้ที่จำเป็นต้องตัดออกทั้งมดลูกรังไข่และบางส่วนของลำไส้เป็นเพราะเกิด

ค่ะเห็นทางโรงพยาบาลชี้แจงว่าเป็นเพราะเกิดจากซิสนั่นแหละค่ะ โดย

แล้วคุณตุ๊กตาได้บอกไหมว่ามีคุณหมอของทางโรงพยาบาลเองหมอสูเองเนี่ยบอกว่า
แค่ฉีดยาก็ฝ่อแล้วเนี่ยได้มีการพูดกันไหมคะ
พูดค่ะพูดค่ะพูดตลอดเลยค่ะ
พูดว่าฉีดยาแล้วก็ฝ่อนี่พูดตลอดเลยค่ะ
แต่ก็แต่ก็เขาเขาก็ยังยืนยันว่าคุณหมอคนที่ผ่ายืนยันว่ามันลามกันไปหมดแล้ว
จำเป็นต้องเอาออกจำเป็นต้องตัดออกจำเป็นต้องยกออก
แล้วอันที่จริงเราก็ไม่รู้กับคุณหมอที่ผ่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มีคุณหมอคนนั้นคนเดียวที่รู้

วันนี้เนี่ยตอนที่มีการอธิบายเรื่องมดลูกรังไข่เนี่ยนะคะ
คือผู้อธิบายคือท่านผอคนเดียวเหรอคะ?
หรือว่ามีหมอสูตินรีแพทย์มีหมอสูตินรีมา
ด้วยมีหมอผ่าตัดมาด้วยคือใครเป็นคนอธิบายคะ
พอคนเดียวค่ะพอคนเดียว
วันนี้คุณตุ๊กตาไม่เจอคุณหมอที่ทำการผ่าตัดให้ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะไม่ขึ้นมาเลยค่
และไม่มีหมอสูของโรงพยาบาลมาเลยใช่ไหมคะวันนี้
ไม่ค่ะไม่มีค่ะมีมีแต่หมอมีแต่หมอมีแต่ผอท่านผอแล้วก็ คณะคณะผู้บริหารนะคะ
ตกลงได้คำตอบไหมคะว่าในวันผ่าตัดวันนั้นเนี่ยตกลงมีคุณหมอที่ทำการผ่าตัดทั้งหมดกี่ท่าน
หรืออยู่ในห้องผ่าตัดกี่ท่านคะ
ทั้งหมดที่ที่ว่าอยู่ในห้องผ่าตัดเขาไม่ยืนยันไม่อะไรค่ะ
เพราะหนูยืนยันเองว่ามีอาจารย์ที่ผ่านั้นคนเดียวคนที่ผ่าให้หนูคือคนเดียว
เขาก็ไม่โต้แย้งในในเรื่องนี้ค่ะเขาก็ไม่เขาก็ไม่พูดอะไรต่อ
เขาก็เหมือนกับว่ายอมรับว่าผ่าคนเดียวอะค่ะไม่มีหมอสุตินารีเวชร่วมผ่าค่ะ มี
มีคำถามที่เรายังไม่ได้ถามกันเมื่อวานนะคะคุณตุ๊กตาคือ
ตอนที่คุณตุ๊กตาเข้าไปในห้องผ่าตัดตอนนั้นเนี่ยคุณคุณตุ๊กตายังมีสติเห็นคุณหมอ
คุณหมอผ่าตัดลำไส้อยู่เหรอคะเพราะว่าจริงๆต้องต้องดมยาสลบด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเห็นค่ะเพราะว่าก่อนดมยาสลบนี้เขาจะมาคุยด้วยว่ามีคนมาคุยให้ผ่อนคลายอะค่ะอายุเท่าไหร่ยังไงอย่างนี้เขาก็พูด อ่าแล้ว ซึ่งตั้งแต่ ขั้นตอนดมยา
เนี่ยหมอที่ทำการผ่าตัดมาอยู่อยู่แล้วใช่ไหมคะ อยู่ค่ะอยู่ข้าง
ในแล้วค่ะ มีแค่ท่านเดียวค่ะที่อยู่อืมแต่ว่าคุณตุ๊กตา

ตอนแรกก็คิดว่าอ๋อก็คงจะท่านอาจารย์นี้ผ่าเสร็จแล้วก็
เดี๋ยวอาจารย์สุตินารีเวศก็คงจะเข้ามาดูอีกรอบนึง
เราก็ใจชื้นแล้วว่าเออก็ได้นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ผ่านไปเอง
เดี๋ยวเราก็ผ่านได้ดีก็คิดในแง่ที่ดีอะค่ะ
เพราะว่าเขาบอกหนูเองว่าเขาจะเปิดร่วมกับหมอสุตินารีเวศ
เขาจะเป็นดูทางเรื่องลำไส้
ส่วนหมอสูตินารีเวชจะดูทางเรื่องมดลูกและรังไข่
เพราะคือ แต่สรุปแล้วเขาเขาก็ทำเองหมดค่ะ
คือเอางี้ถ้าถ้าที่ฉันฟังแบบนี้เนี่ยคือคุณตุ๊กตา

คือเข้าใจว่ามีหมอที่ทำการผ่าตัดคนเดียว
เพราะว่าก่อนที่จะเริ่ม ดมยาสลบเนี่ยนะคะ
เห็นคุณหมอผ่าตัดลำไส้คนเดียว
เลยอนุมานเอาว่าน่าจะมีคนเดียวจนกระ
จนกระทั่งผ่าตัดเสร็จหรือใดก็แล้วแต่
และแม้กระทั่งวันนี้ก็ไม่ได้มีการถามอย่างชัดเจน
ตกลงในวันนั้นมีหมอสูหรือไม่ถูกใช่ไหมคะ

และยังไม่ได้คำตอบอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ

เพียงแต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธ
ตัวเลขที่คุณตุ๊กตาบอกว่ามีหมอคนเดียว

ทีนี้มามาเรื่องมาเรื่องของมดลูกกับรังไข่
สรุปแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลยังยืนยันว่า
อย่างไรก็จำเป็นต้องผ่าตัด มดลูก
รังไข่และบางส่วนของลำไส้ออกไป
จากช็อกโกแลตซีสที่เกิดขึ้นที่มดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าท่านท่านบอกว่ามันมันลามมันกินกันไปหมดแล้ว

ถ้าไม่เอาออกก็คือเราจะตายว่างั้นนะคะ เห็นเห็น อืมอืม
เห็นบอกว่าอย่างนั้นแล้วทางคุณ
หมอทางคุณหมอศัลยกรรมเนี่ยก็เลยตัดสินใจ
ต้องเอาออกให้หมดเอาออกให้หมดเลย
ถ้าเอาไว้ก็คือคนป่วยนี่ถึงตายได้ว่างั้น
คุณตุ๊กตา มีการเซ็นมีการเซ็นยินยอมให้มีการผ่าตัดตามขั้นตอนปกติใช่ไหมคะ
เซ็นการรักษาค่ะเซ็นการยินยอมการรักษาค่ะ
แล้ววันนี้ได้ ถามไหมคะว่าตามขั้นตอนมันต้องมีการเซ็นอีกรอบนึงไหม อ่า ตอนตอน

อันนี้อันนี้ไม่ได้ถามค่ะเพราะว่ามันกำลังวุ่นวุ่นเรื่องไตกันอยู่
กำลังดูไตกำลังอะไรกันอยู่เรา วันนี้
วันนี้ที่เน้นเนี่ยเน้นไปที่ไตเป็นหลักป่ะคะบทสนทนาน่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าท่าน

มันกลายเป็นการพาดหัวใหญ่ในเรื่องไตเป็นหลักก่อน

ตกลงแล้วทางโรงพยาบาลได้มีการชี้แจงไหมคะว่า
มีการวินิจฉัยโรคผิดพลาดหรือไม่
ในกรณีที่หมอที่ทำการผ่าตัดให้เชื่อว่าที่ผ่าตัดเพราะเป็นมะเร็ง

ไม่พูดค่ะท่านบอกแต่ว่ามันเป็นช็อกโกแลตซีส
แล้วมันก็ลามกันทั่วท้องแล้วจำเป็นต้อง อ่าตัดออกค่ะต้องการ
จำเป็นต้องยกออกเพราะว่าจะป้องกันไม่ให้คนตาย
เขาก็บอกอย่างนี้ถ้าไม่เอาออกก็คือคนก็ตายอะค่ะ
เขามีการพูดถึงขนาดขนาดซีสตัวนี้ของคุณตุ๊กตาไหมคะ
ว่ามันมีขนาดแบบไหนยังไง
พูดพูดว่ามันขนาดใหญ่นะคะเห็นว่าใหญ่ใหญ่แล้วมันเหมือนกับว่ามันแตก
แตกกระจายอย่างเงี้ยค่ะ พูดคำว่ามันใหญ่แล้วก็มันแตก กระจาย อืมอืม
แล้วก็มันลามลามกินไปหมดนะคะมันเป็นพังผืดลามไปทั่ว
กินอวัยวะข้างในท้องของเราจนจนจำเป็นต้องตัดออกค่ะ
จนจำเป็นต้องเอาออกค่ะแต่มันสวนทางกันกับที่หมอ สุตินารีเวช พูดว่า
ฉีดยาให้ฝ่อแล้วก็กลับบ้านได้ นั่นแหละค่ะมันสวนทางกันตรงนี้อะค่ะ อ่าอ่าอ่าอ่า
คือเรายังคาใจอยู่แต่ในทางการแพทย์เดี๋ยวดิฉันจะพยายามลองถามให้กระจ่างนะ
ว่ามันมีคำอธิบายอื่นได้ไหมคุณตุ๊กตาขออีกนิดเดียวค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะใช้เวลากับคุณหมอค่อนข้างมากเดี๋ยวดิฉันจะถามแทนนะ
ตกลงมีการพูดถึงไหมว่าสรุปแล้วณวันนี้เนี่ย
ตกลงคุณตุ๊กตาเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง
สรุปแล้วพูดแล้วค่ะไม่ไม่เป็นมะเร็งค่ะผลก็ไม่มีค่ะ

หมายถึงว่าวันนี้ก็มีการพูดย้ำใช่ไหมคะว่าคุณตุ๊กตาไม่ได้เป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะหนูก็พูดค่ะว่าหนูไม่เป็นมะเร็งแล้วทำไมต้องทำกับหนูแบบนี้หนูก็พูด
เขาก็บอกว่ามันจำเป็น เพราะว่า อ่า ชีสชีสเนี่ยชีสช็อกโกแลตเนี่ย
มันคล้ายมะเร็งมันเหมือนมะเร็ง มันลามไปหมดแล้ว
ก็คือ มันมัน ลามไปหมดเขาจำเป็นต้องเอาออกเพราะว่าดูดูมันคล้ายค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูมันคล้ายมะเร็ง เขาพูดแบบนี้ แล้ว อ่าคุณตุ๊กตาเดี๋ยวขอสั้นที่สุดเลยนะคะข้อ
ข้อหัวข้อที่สามคือเรื่องการย้ายเนี่ยทางเดินทวารเนี่ย
ตกลงที่เขาผ่าตัดให้ให้ทางเดินทวารเรามาอยู่ที่ตรงหน้าท้องเนี่ย
เพราะอะไรคะ อ่ารบกวนทวนคำถามอีกครั้งค่ะ
เรารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงย้าย ทางเดินทวารของเรา
หมอไม่ได้บอกไหม อ่าก็เพราะว่ามันมันมันกินค่ะ
ไอไอเขาบอกว่าชีสชีสนะคะมันมันมันกินลามไปถึง ลามไปถึงอ่า
ลำไส้ อ่า ลำไส้ค่ะ เขาแจ้งมาอย่างนี้ค่ะ ลำไส้ที่บอกนี่คือ
บอกไหมคะว่าลามไปมากแค่ไหนสักยาวเท่าไหร่ของลำไส้
หรือกินพื้นที่เท่าไหร่ของลำไส้นะคะ อ่าแล้วแล้วทีนี้แล้วทีนี้นั่นนะคะ
คือบอกว่าลามแล้วก็เขาก็บอกว่าเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นนะคะ
เขายืนยันว่าเป็นมะเร็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยต้องตัด แล้วก็ยกมดลูกและรังไข่ออก
อ่าเขาดูว่าหนูเป็นมะเร็งค่ะ แล้วเราก็เลยย้ายทางเดินทวารใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้คือตั้งแต่รักษาตอนนั้นนะ
แล้ววันนี้ตกลงได้คุยไหมคะว่าจะจะย้ายทางเดินทวารกลับไปตามปกติอะคะ
อ่าคุยค่ะวันวันที่สิบสี่ มกราเนี่ยค่ะ
จะไปผ่าใช่ไหม ก็คือจะกลับไปใช้งานได้ตามลักษณะเดิมใช่ไหมคะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะจะเอากลับคืนที่เดิมค่ะ จริงจริงการย้ายทวารกลับที่เดิมมันอยู่ในแผนการรักษาเดิมอยู่แล้ว
หรือว่าหรือว่าพอพบว่าไม่ได้เป็นมะเร็งเลยจะย้ายกลับคะ
อ่าที่ว่าที่ว่าไม่ไม่ไม่เป็นมะเร็งนั่นแหละค่ะน่าท่านท่านน่าจะย้ายกลับให้อะค่ะ
อ่า คุณตุ๊กตาค่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวเวลาที่เหลือเดี๋ยวฉันจะพยายามถามเพื่อความกระจ่าง
คุณตุ๊กตาลองนั่งฟังต่อก่อนนะคะ อ่า ส่วนว่าจะจัดการอย่างไรต่อไป
อันนี้แล้วแต่สิทธิ์ของทางคุณตุ๊กตาเลยแต่ทีนี้มันก็มีประเด็นที่อาจจะ
อาจจะเป็นไปได้ที่มีการสื่อสารผิดพลาดแต่ความคาใจนั้นเดี๋ยวจะถามแทนให้ช่วงนี้
ขอบคุณคุณตุ๊กตาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุย

อุดรธานีนะคะนายแพทย์ณรงค์ธาดาเดช
ค่ะผอสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ไตก่อนตกลงว่าไตเนี่ยเกิดจากการอ่านฟิล์มของคุณหมอ
ที่โรงพยาบาลเองผิดพลาดเหรอคะ อ่าอย่างนี้ครับ
เรื่องเนี่ยนะไม่ได้หายไม่ได้ถูกตัด นะครับ ค่ะ
ก็ข้อข้อมูลที่หนึ่งนะ แต่เราไม่สามารถให้
ฟิล์มเอ็กซเรย์กับสื่อมวลชนได้เพราะว่าเป็นสิทธิผู้ป่วย
ผมขออนุญาตแล้ว คนไข้ไม่ยินยอมในเรื่องการจะเปิดเผยข้อมูล
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมเปิดเผยข้อมูลก็คือจากข่าวที่ผู้ป่วยแจ้งไป
กับทางสื่อมวลชนแล้วโรงพยาบาลก็จะเปิดเผยข้อมูลตามข่าวนั้น
ก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องไตหายถูกตัดไตทิ้งค่ะ
อันนี้ต้องขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าไตยังอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยครับ ค่ะ
จากหลักฐานของเอ็กซเรย์ที่อยู่ในโรงพยาบาล จากการฉีดสีดูหน้าที่การทำงานของไต
แล้วพบว่าไตข้างซ้ายที่ การทำงานบกพร่องจนเหลือทำงานน้อย
แล้วพอแพทย์ที่ทำการบอกอาการให้ก็บอกว่าเหลือใจทำงาน
ข้างเดียว สื่อสารไปว่าเหลือไตทำงานข้างเดียว ก็เลยเป็นความเข้าใจผิดว่า ค่ะ
ไตถูกหายไปข้างนึงอย่างนี้แหละครับ ครับอืมคุณ คุณหมอคุณหมอครับ
ตกลงเรื่องนี้เกิดจากการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ผิดพลาด หรือเกิดจากการสื่อสารผิดพลาดคะ เกิดจากการสื่อสารผิด
ทำหน้าที่ได้ปกติแล้วก็ทางแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้ก็แจ้งไปว่า
ไตทำงานข้างเดียว ก็เกิดการสื่อสารอย่างนี้ว่าไตหายอย่างนี้นะครับ
ซึ่งลักษณะที่ถ้าเกิดจาก ถ้าเกิดจากการสื่อสารผิดพลาด

ว่าเธอยินดีให้เปิดเผยนะคะเพียงแต่ว่าช่วงเวลาก่อน
แถลงข่าวยังไม่ได้จัดแจงเรื่องเอกสารกับทางโรงพยาบาล
มีลักษณะไตแบบนี้มานานหรือยังคะ อ๋อก็คือมีมีมานานแล้วครับไตแบบนี้
ซึ่งคนที่มีไตฝ่อข้างหนึ่งแบบนี้เนี่ย
มันจะทำให้การทำงานของร่างกายมันแสดงออกมาให้เจ้าตัวรู้ไหมคะ
ไตหนึ่งข้างเนี่ยคนไข้มีไตข้างเดียวเนี่ย

ไม่ต้องมีอาการแสดงออกมาเหมือนกับการเปลี่ยนไตต่างๆเนี่ย
มีข้างเดียวก็ทำได้ครับ
ไม่มีผลว่าจะจะไม่แข็งแรงเท่าเดิมไม่สามารถทำงานหนักได้เท่าเดิม
ต้องดูแลตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่งมากกว่าเดิมไหม

หนึ่งข้างนี้ทำหน้าที่ฟอกของเสีย
ที่เกิดในร่างกายได้ตามปกติครับ

แต่ต้องระวังว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือการดูแล
ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะเรามีข้างเดียว

เรื่องของการผ่าตัดมดลูกและรังไข่
ที่ที่ทางคุณชินวพรได้รับคำชี้แจงคือว่า
ตกลงสาเหตุที่ผ่าตัดเพราะเห็นมีการ

โดยสาเหตุไม่ได้มาจากมะเร็งแต่มาจากช็อกโกแลตซีสเหรอค
ครับครับถูกต้องครับ
ขนาดช็อกโกแลตซีสในตัวคุณตุ๊กตานี่เท่าไหร่อะคะ
ก็คืออย่างนี้ผู้ป่วยเข้ามาโรงพยาบาลช่วงนั้น
เกิดจากภาวะเขาเรียกลำไส้อุดตัน

ลำไส้ใหญ่อุดตันเนี่ยเกิดจากภาวะ ก้อนเนื้อที่อยู่เชิงกราน
ซึ่งรวมไปจนถึง ท่อไต ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กรังไข่มดลูก
และจึงพัวพันเป็นกระจุก เป็นก้อนแน่นอยู่บริเวณเชิงกรานเลย
จนไปอุดตันทั้งท่อไตที่ถูก ก้อนนี้กด
ลำไส้อุดตันไม่สามารถถ่ายไม่ผายลมได้ตรงนี้นะครับ
คือตัวก้อนนี้ทั้งหมดเลย

เขาสงสัยว่าก้อนนี้น่าจะเป็นเนื้องอก

บางครั้งในหน้างานศัลยแพทย์ที่เปิดผ่าตัดเข้าไปในช่องท้อง
ก็จะเห็นว่ามีการลุกลาม
มองเห็นแล้วเหมือนจะเป็นมะเร็ง
คล้ายมะเร็งอย่างมากซึ่งการแยกส่วนนี้
ต้องแยกโดยการตรวจชิ้นเนื้อเท่านั้น
ด้วยตาเปล่าบางครั้งบางกรณีที่เป็น
อาจจะไม่สามารถ แยกด้วยตาเปล่าได้นะครับ
ก็เลยเกิดการผ่าตัดตัดทั้งหมดออก
เพื่อระบายลำไส้สามารถได้ได้มีช่องทาง
ให้อุจจาระและก็ลมออกมาได้ครับ
เขาสามารถโตได้ ใหญ่แค่ไหนคะ
ช็อกโกแลตซิสเนี่ยจริงๆก็คือการเจริญเติบโตของเยื่อผังผืด
เยื่อบุช่องเยื่อบุ เยื่อบุมดลูกที่ไปเจริญผิดที่
ซึ่งกรณีนี้อาจจะไปเจอในกระบังลม
อาจจะไปเจอในปอดก็อยู่ที่เขาลุกลามไปที่ไหน
ก้อนที่จะใหญ่นี่ได้ตั้งแต่ก้อนเล็กๆจนถึงเต็มเต็มช่องท้องก็มีครับ
แล้วแต่ความรุนแรงของก้อนนี้ครับ ค่ะ
คุณหมอดิฉันทราบน้อยกว่าคุณหมอนะคะ
แต่ทีนี้มันมา ผนวกมันมาผนวกกันกับหมอสูที่โรงพยาบาลเองครับ
ที่บอกผู้ ป่วยตั้งแต่แรกเลยว่าจริงๆแล้วแค่ฉีดยามันก็ฝ่อครับ
คือ คือมันผ่านขั้นตอนการที่ไม่ต้องฉีดยามาแล้วจะมาผ่า
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าการฉีดยาเนี่ยจะเป็นการบรรเทาอาการชั่วคราว
แล้วก็ในกรณีที่เป็นภาวะช็อกโกแลตซิสที่ไม่ใหญ่มาก
ค่ะ แต่ถ้ามันเป็นใหญ่มากเนี่ยก็ไม่สามารถจะรักษาด้วยการฉีดยาได้

คุณหมอการการเป็นช็อกโกแลตซีสกับการที่เข้าใจว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะคะ
คือความเร่งในการต้องผ่าตัดเนี่ยมันเท่ากันเหรอคะ
คืออาการของผู้ป่วยจะเป็นตัวบอกว่า
ถ้าตอนนี้การการผ่าตัดครั้งนี้ทางศัลยแพทย์เขาบอกว่า
เกิดจากภาวะลำไส้อุดตัน จากก้อนในเชิงกราน ค่ะ
เรื่องเร่งด่วนคือภาวะอุดตันของลำไส้ใหญ่
ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยอาจจะเกิดการแตกของลำไส้ใหญ่

แล้วก็การ ช็อกโกแลตซิสส่วนนี้ก็มีภาวะการติดเชื้อ
การติดเชื้อคนไข้จะมีไข้ตลอดเวลา
ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาหรือให้ยาฆ่าเชื้อ
ให้ยาบำบัดแล้วเนี่ยเป็นเวลา สามสี่ วันก็ยังไม่ดีขึ้น
ก็อาจจะเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิต

ทางศัลยแพทย์ท่านก็เลยตัดสินใจผ่าด่วนในภาวะเร่งด่วนตอนนั้น
นะครับ สถานการณ์คืนนั้น คุณหมอตกลง
นะครับ คุณหมอคะตกลงในวัน นั้นเนี่ยผู้ที่ทำการผ่าคือครับ
หมอสันลำไส้ โดยที่ ไม่มี หมอสูเข้าร่วมใช่ไหมคะศัลย แพทย์ครับ
ไม่ได้มีหมอสูเข้าร่วมเพราะผ่าฉุกเฉินของทางลำไส้
คุณจอมขวัญครับอย่างนี้ผมจะเรียนอย่างนี้
กรณีของช็อกโกแลตซิสนะครับ
ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเป็นการติดของลำไส้
ถ้าหมอสูตินรีแพทย์เนี่ยเข้ามาผ่า
ถ้ากรณีเจอว่าติด ท่อไตติดลำไส้ใหญ่
เขาก็จะปรึกษาศัลยแพทย์มาเป็นผู้ผ่า
อันนี้มีการปรึกษาผ่าอยู่แล้ว
อย่างนี้เราก็ตรงกันข้ามว่าพอดีศัลยแพทย์เป็นผู้ผ่า
แล้วช่วงนั้นเนี่ยเวลาเขาเลาะลำไส้ใหญ่ออกไป
มันเกิดภาวะเลือดออก และเลือดนี่ออกมาก
ก็เลยต้องทำการรีบผ่าตัดเอาออก
เพื่อรักษาชีวิตคนไข้ที่จะได้ไม่มีการสูญเสียเลือดนะครับ
โดยที่หมอหมอผ่าตัดไม่จำเป็นต้องปรึกษาหมอสูด้วยซ้ำไปเหรอคะ
ได้ครับอันนี้กรณีนี้สามารถทำได้
แม้ว่าช็อกโกแลตซีที่ว่านี้จะต้นทางจะอยู่ที่มดลูกเหรอคะ ใช่ครับ
ใช่ครับมันอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้น
ที่เขารีบทำเพราะว่ามันมีเลือดออกครับ
เพราะว่าเลือดออกจากการผังผืดที่ไปติดกับลำไส้
ติดกับเส้นเลือดติดอะไรแล้วเลือดออกจำนวนมาก

แล้วก็ ต้องต้องภาวะเลือดออกเนี่ยเป็นอันตรายมากกว่าสิ่งอื่นใด
เขาก็เริ่มรีบรีบเอาก้อนออกแล้วก็จะได้ห้ามเลือดนะครับ
ไม่งั้น ก็ไม่สามารถเข้าไปต้นตอของเส้นเลือด ค่ะ
ที่มัน มันเป็นต้นตอแล้วก็ไปเย็บผูกเส้นเลือดนะครับ
ทีนี้คือคำชี้แจงของทางโรงพยาบาลคือว่า
ผู้ป่วยเนี่ยเป็นช็อกโกแลตซีสนะคะ
ซึ่งมีการลุกลามต้นทางอยู่ที่มดลูก
แล้วก็ลุกลามไปขยายไปจนถึงลำไส้ใหญ่
ซึ่งมีอาการเริ่มต้นที่ลำไส้ใหญ่อุดตัน
จากครั้งแรกที่มาโรงพยาบาลอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แล้วก็มีหมอผ่าตัดเพียงคนเดียว
แม้ว่าจะไม่ได้ปรึกษากับหมอสูก็ตาม
แต่ก็อยู่ในอำนาจที่หมอผ่าตัด
จะสามารถตัดสินใจที่จะทำได้เลยถูกใช่ไหมคะ
คุณจอมขวัญนิดหนึ่งนะครับ
ก็คือศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดเขาเรียกว่าศัลยแพทย์ทั่วไป ค่ะ
ส่วนศัลยแพทย์ที่ทำสูตินรีเวช
เรียกว่าหมอศัลยแพทย์ทางนรีเวช
ศัลยแพทย์ทั่วไปนี่สามารถผ่าตัดได้
ทุกอวัยวะที่เขาสามารถผ่าได้
เพราะเขาเป็นศัลยแพทย์ทั่วไป นะครับ

เขาก็ได้รับการฝึกอบรมในส่วนนี้ได้
ในกรณีฉุกเฉินสามารถทำได้

เช่นให้คุณหมอนรีเวชเนี่ยหมอสูตินรีเวชเนี่ยมา
ทำถ้า ทำแล้วไปติดลำไส้ใหญ่คุณหมอนรีเวชก็บอกเอ้า ค่ะ
ให้ศัลยแพทย์เป็นผู้ทำแล้วเขาก็จะออกมา
ซึ่งณจุดสุดท้ายก็จะเป็นศัลยแพทย์เป็นผู้ทำนะครับ

คุณหมอเรียนขอย้อนกลับไปขอความรู้แบบนี้นะคะ
ว่าไม่ว่าจะเกิดจากช็อกโกแลตซีส
ณตอนนั้นที่หมอคิดว่าเป็นมะเร็งก็แล้ว
แต่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีการนำชิ้นเนื้อออกมาตรวจก่อนเหรอคะ?
หรือว่าดูจากผลเลือด ต้องสามารถ
สามารถนำชิ้นเนื้อมาตรวจก่อนได้
ในสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยเราก็จะเอาชิ้นเนื้อมาพิสูจน์ก่อน
ถ้าชิ้นเนื้อเป็นมะเร็งเราก็จะทำการรักษาแบบแบบทั้งหมด
ยกพวงแต่ ถ้าไม่ใช่เราก็อาจจะมีหาทางอื่น ค่ะ

แต่สถานการณ์วันนั้นเนี่ย ทางศัลยแพทย์ที่ทำเนี่ยเขา
เขา ในรายงานว่ามันมีภาวะเลือดออกอย่างมาก
เขาเลยต้องรีบเอา ก้อนออกทั้งหมดก่อนอืม
เพื่อจะได้ห้ามเลือดนะครับ ค่ะ
คุณหมอค่ะเดี๋ยวอยู่ในรายการกับเราสักครู่นะคะ
เดี๋ยวดิฉันถามต่อช่วงหน้าแทบไม่มีเวลาแล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวจะกลับมาขอถามอีกสักคำถามสองคำถามนะคะ
ขอพักแวบเดียวค่ะท่านสักครู่ค่ะ

อาจจะขอคำอธิบายที่ค่อนข้างกระชับนะคะ
ตกลงว่าช็อกโกแลตซีสของของผู้ป่วยเนี่ยขนาดเท่าไหร่คะ

คือในรายงานเนี่ยผมไม่ได้เห็นว่าทางแพทย์ที่ผ่านรายงานไง
คือเต็มเชิงการนะครับ
ถ้าเต็มเชิงกรานโดยลักษณะขนาดนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเป็นสิบเซนนะครับ ค่ะโดยลักษณะที่ที่มันเกิด อาการแบบนี้
ขึ้นจนต้องผ่าตัดเนี่ยคือช็อกโกแลตซีสต์แค่ใหญ่หรือช็อกโกแลตซีสต์แตกหรือช็อกโกแลตซีสต์เป็นอะไรคะ ช็อกโกแลตซีสต์แตกแล้วก็ลุกลาม ก็ เรียกลุกลามออกไปเข้าไปใน ใน ลำไส้ใหญ่ แล้วเข้าไปผนังเส้นเลือดที่อยู่แถวเชิงกราน อ่า ค่ะ
ก็คือมีลุกลานและแตกด้วย ค่ะ
แล้วถึงแม้นะคะว่าจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์จริงๆแล้วเนี่ย
จำเป็นต้องมีการอ่านผลเลือด
หรือว่ามีการตรวจชิ้นเนื้อก่อนที่จะผ่าตัดไหมคะ
เวลาจะตัดอะไรโดยปกติแล้วเนี่ย
เราจะต้องพิสูจน์ด้วยการตัดชิ้นเนื้อก่อนจะตัด
โดยปกติการรักษาทั่วไปถ้าคนที่มาตรวจโรงพยาบาล
เขาจะวินิจฉัยโดยตั้งแต่ฉายรังสี
ดูเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วก็หาชิ้นเนื้อ
เพื่อไปพิสูจน์ว่าเป็นโรคอะไรแล้วถึงทำการรักษา
แต่ในกรณีนี้ทำแล้วสงสัยว่าจะเป็นมะเร็ง
หรือช็อกโกแลตซิสก็ยังแยกกันไม่ออก ก็ ค่ะ
พอดีเกิดภาวะลำไส้อุดตันก็เลยทำการผ่าตัด
พอผ่าตัดแล้วสถานการณ์เฉพาะหน้ามันมีเลือดออก
แล้วมีภาวะติดเชื้อในเชิงการคุณหมอก็เลยตัดสินใจค่ะ
ในสถานการณ์เฉพาะหน้านั้น ค่ะ
พอสุดท้ายค่ะคือการที่คุณหมอผ่าตัดบอกผู้ป่วยว่า
ที่ต้องผ่าตัดเลยเพราะจากประสบการณ์ของคุณหมอ
คิดว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นมะเร็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วผลตรวจชิ้นเนื้อและเลือดออกมาว่าไม่ได้เป็นมะเร็ง
คำถามคือตรงนี้ความรับผิดชอบของแพทย์ผู้รักษาเนี่ย

คืออย่างนี้มาตรฐานการรักษาตามวิชาชีพเวชกรรม
เราก็ต้องไปให้ เขาเรียกว่าราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย
ทำการสืบค้นดูว่าแนวทางการรักษาแบบนี้เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ อันที่หนึ่งนะครับ ค่ะ
อันที่สองเราก็ต้องปรึกษาไปที่รวบรวมข้อมูลปรึกษาไปที่
ราชวิทยาลัยสูตินรีเวชแห่งประเทศไทย เพื่อดูว่าช็อกโกแลตซิสขนาดเนี้ยจำเป็นต้องตัดออกไหม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นคนกลางที่จะคอยดูแลว่าการรักษาอย่างนี้เป็นไปตามแนวทางไหม
แต่เบื้องต้นเนื่องจากผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดออกไปเนี่ย
ก็มีการเยียวยาโดยใช้มสี่สิบเอ็ดของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
จ่ายเงินไปเบื้องต้น ส่วนโรงพยาบาลเองโรงพยาบาลเองจะต้องดูแลรักษาผู้ป่วย ทุกกรณีที่เกิดจากนี้ไป ค่ะ
เราจะดูแลผู้ป่วยทุกส่วนที่เขาร้องขอมาหรือ ผลแทรกซ้อนจากการรักษาครั้งนี้ โรงพยาบาลจะรับผิดชอบดูแล ค่ะ
แล้วเรื่องที่สองเรื่องไตนะครับ ผู้ป่วยเองก็อยากจะยืนยันจากสถานพยาบาลแห่งอื่นที่เชื่อถือว่ามีไตอยู่จริงไหม ค่ะ
เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเป็นความจริงไม่ใช่เท็จ
อย่างนี้เดี๋ยวจะมีรายการถัดไปที่จะต้องมีว่าผลพิสูจน์จากโรงพยาบาลอื่นแล้วเป็นยังไง
เพื่อการยืนยันคำพูดที่ถูกต้องนะครับ ค่ะ
คุณหมอคะได้คำตอบจากทางโรงพยาบาลศูนย์นะคะวันนี้ขอบคุณด้วยเวลาเราน้อยจริงๆเพราะเราเจอกันได้เนี่ยตอนทุ่ม ครึ่งพอดีนะคะขอบคุณคุณหมอ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเลยเวลารายการแล้วนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิ ครับยินดีนะครับครับ ยินดีครับยินดีครับครับครับสวัสดีครับ
อยู่วันนี้นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เวลาจำกัดสวัสดีค่ะ